การสัมผัสได้ถึงวิญญาณของคุณแตงโมนะครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณเจจักรินหรือว่าหมอปลายพลายกระซิบนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูหมอปลายกันหน่อยละกันค่ะ
เพราะว่านักข่าวของเราเนี่ยนะไปหา
แล้วก็คุยกับหมอปลายพลายกระซิบนะคะ
ว่าจริงหมอปลายเคยพูดไว้เคยสัมภาษณ์ในรายการทีวีนะ
ว่ากรณีการเสียชีวิตของคุณตังโมไม่ใช่อุบัติเหตุ
แล้วเรื่องที่ออกมาพูดก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่เป็นความจริงนะ
แต่อีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวจะต้องรับสารภาพแล้วแหละ
เพราะว่าพี่โมไม่ปล่อยไว้แน่ซึ่งเขาก็คงทนไม่ได้
เขาต้องสารภาพเองเขาต้องโดนพี่โมบีบ
อันนี้คือสิ่งที่หมอปลายเคยพูดเอาไว้ในรายการ
แล้วนักข่าวของเราก็ถามย้ำเรื่องนี้อีกเหมือนกันค่ะ
ถามว่าอีกนานไหมคดีนี้จะคลี่คลาย
ฟังหมอปลายตอบล่าสุดเลยค่ะ
คิดว่าอีกนานไหมคะคดีจะคลี่คลาย
คิดว่าไม่นานค่ะน่าจะภายในอาทิตย์นี้
ไม่เกินอาทิตย์หน้าควรจะจับได้เรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าคำทำนายว่าการสารภาพ
แล้วก็เขาจะบอกอะไรบ้าง

เขาก็จะเล่ามาเยอะพอสมควร
ใช่แต่ปายคิดว่าคนในโซเชียลน่าจะตีความกันมาได้นานพอสมควรแล้วแหละ
จากปากเขาถูกต้อง

ก็หมอปลายพูด
ส่วนเมื่อวานี้หมอปลายก็เล่าอีกเหตุการณ์หนึ่งให้ฟังนะ

แต่ปรากฏว่าหมอปลายก็ส่งภาพภาพหนึ่งไปบอกคุณมดดำ
บอกว่านี่คงไปรายการไม่ได้แล้วนะ
เพราะว่ากระจกห้องพระที่บ้านแตก
คุณผู้ชมเรามีภาพนั้นใช่ไหมฮะ
กระจกห้องพระที่บ้านแตกนะครับ

บอกว่าดวงวิญญาณของคุณแตงโมพยายามจะเข้าร่าง
แต่ตัวหมอปลายเองไม่ยอม
ดวงวิญญาณของคุณแตงโมก็เลยแสดงฤทธิ์
ทำให้กระจกที่บ้านแตกครับ
ฟังหมอปลายนะฮะ ที่ที่ให้สัมภาษณ์อะค่ะปายก็ คือตัวปายอยู่เชียงรายเนาะแล้วก็ปล่อยให้เด็กๆอะเฝ้าบ้านทีนี้ปายก็ดูกล้องวงจรปิดเหมือนกันแหละแล้วปายก็เชิญ เชิญคุณโมบอกว่ามีอะไรที่อยากจะให้ทราบหรือว่าจำเป็นที่จะต้องบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้มาบอก
หลังจากที่สัมภาษณ์อยู่เนี่ยคือกระจกก็แตกแต่ว่ากระจกที่แตกอะค่ะ
มันไม่ได้อยู่แบบลมปะทะนะคะ

ตอนที่ปายสื่อกับดวงวิญญาณหนึ่ง
ที่เสียชีวิตที่ต่างประเทศ
ก็เกิดเหตุการณ์นี้ที่บ้านไปเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ธรรมดาแล้วงานนี้
แสดงว่าเร็วนี้แหละเดี๋ยวเจอแน่นอน

คุณผู้ชมแบบนี้นี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมครับ
ทีนี้นอกจากเรื่องหมอปลายแล้วเนี่ยนะคะดูอีกคนนึงแล้วกันค่ะ
คุณผู้ชมคุณเจจักริน
คุณเจเนี่ยจำได้ไหมตอนที่ยังไม่เจอศพคุณตังโมนี่ค่ะ
เป็นคนที่เอาบทสวดแล้วก็เอาดอกไม้ไปแขวนเอาไว้ตรงท่าน้ำ
แล้วหลังจากที่ทำพิธีเสร็จไม่นานเจอเจอร่างคุณตังโม
ก่อนหน้านี้คุณเจนะเคยออกมาเปิดเผย
บอกว่าคุณโมมาหาเพื่อมาบอกอะไรบางอย่าง
แล้วก็มีการไลฟ์ด้วยบอกไม่เกินวันศุกร์นี้
ความจริงทุกอย่างจะปรากฏจะเริ่มมีอะไรบางอย่างโผล่ออกมามัดตัว
เพราะว่าคุณตังโมเองเนี่ยนะไม่อยากยึดติด
แต่ว่าตอนนี้ตัวคุณตังโมอยากไปหาทุกคนที่เขารักก่อน

เขาร้องไห้ทั้งคืนร้องไห้ตั้งแต่ตีสองห้าสิบ ตั้งแต่ผมตื่น
ร้องไห้จนวินาทีสุดท้ายที่ได้คุยกันน้ำตาเขาไหลไม่เคยหยุด
เขาแค่เรียกร้องที่เขามาเรียกร้อง
เขามาเรียกร้องว่าให้พูดความจริงและให้พูดถึงเรื่องทั้งหมด
ที่ทำให้บรรยากาศมันไม่ค่อยดี ก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้น
การตกตกไม่ได้หงายท้องลงไปไม่ใช่นั่งยองแล้วหงายท้องลงไปเป็นไปไม่ได้ครับ
อันนี้ไม่ใช่แน่นอนลื่นเท้าซ้าย
คือมือซ้ายกับเท้าซ้ายเนี่ยยังจับอยู่เลยหลุดหลุด
คือลื่นหลบไปเอียงซ้ายเอียงซ้ายหล่นลงไปถึงคดีมันจะยาว
แต่เดี๋ยวมันจะมีอะไรโผล่โผล่โผล่โผล่มามัดตัวเนี่ย

คุณเจเนี่ยขีดเส้นไว้ว่าไม่เกินวันศุกร์นี้แล้วก็บอกด้วยนะ
บอกว่าที่คุณโมมาบอกเนี่ยเขาแค่ต้องการให้คุณเจไปบอกเพื่อน
ให้พูดความจริงออกมาแล้วเหมือนกับว่าคุณโมก็เล่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือให้กับคุณเจฟัง
ครับทีนี้คุณเจบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เหมือนกับมีข้ออะไรที่มันตกลงกันแบบไม่ลงตัวถึงเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ

เหตุการณ์จะจบลงสัปดาห์นี้โดยเฉพาะวันศุกร์นะครับ
แล้วก็เมื่อกี้ที่พูดถึงกรณีที่กระจกห้องพระของบ้านหมอปลายแตกเนี่ย
คุณผู้ชมนี่ฮะกระจกนี้แตกนะครับ
หมอปลายบอกว่านี่แหละครับคือคุณแตงโมพยายามเข้าร่างของหมอปลายนะฮะคุณผู้